ร้องได้ให้ล้าน
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี
เก็บถ้อยคำนี้จดไว้ในใจทุกอย่าง
บอกแม่ให้รอบอกพ่อให้คอยความหวัง
จะทำให้ฝันถึงฝั่งเพื่อทางเส้นทางกลับนา
เพลงนี้ที่มีมูลค่าสี่หมื่นบาทเห็นประโยคสุดท้าย มีตะกุกตะ

คำนึงหรือเปล่าหรือขาดกี่คำ ไม่ขาดแน่นะ ไม่ขาดค่ะ แต่มี

อย่างน้อยถ้าจะร้องผิดขอให้อย่าเกินหนึ่งคำ ขอ ให้ได้นะครับ ค่ะ ขอให้ได้ ให้ได้

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท

ตอนนี้เราก็จะให้คุณนาหยุดด้วย

เก็บเงินสี่หมื่นเอาไว้กอดไว้ก่อน นะฮะ

เหมือนค่ะแบบมันโล่งไปหมดเลย

อยากเอ็นกายลงไปนอน

ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ ค่ะ นะฮะ

เหลือไปเอามอเตอร์ไซค์ออกที่จำนองไว้อีกแปดพัน
ถ้าได้แปดหมื่นนั่นหมายถึง

ของพี่นาของหลานของยายจำ
ครั้งหน้ามาเชียร์และเอาใจช่วยค่ะว่า
อนาคตจะเกิดขึ้นหรือไม่
นะคะในรายการของเราค่ะคุณผู้ชมที่รัก
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ

ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เหลือตัวช่วยอีกหนึ่ง

ขวบค่ะเจ็ดขวบอยู่อนุบาลอยู่
ตั้งแต่นั้นมาคุณนาก็รับหน้าที่รับผิดชอบดูแลลูกทั้งสามคน

โอ้โหผู้หญิงคนเดียวแม่อีกคน

ถูกตัดน้ำตัดไฟมานานขนาดไหนแล้ว

ห้า
หากมีเวลามาเลี่ยงบรรณาบ้างนะพี่น้า
อย่ามัวไปเหอแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
คุณนาร้อง